ลืมกันหรือยังว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมจะขายเกินราคาไม่ได้ผิดกฎหมายค่ะ
ตำรวจภูทรภาคสี่ไปล่อซื้อนะคะล่อซื้อหน้ากากอนามัยขายเกินราคา
ตำรวจภูทรภาคสี่พร้อมด้วยตำรวจภูทรเมืองมหาสารคามพาณิชย์จังหวัด
ไปร่วมจับกลุ่มนางสาวบุษราคำเลิศพันธ์อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
เนี่ยจุดนี้แหละค่ะที่หน้าร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมันปตทเมื่อวานนี้
ของกลางเป็นหน้ากากอนามัยได้หนึ่งร้อยกล่องรวมทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นค่ะ
ตำรวจบอกว่าคือก่อนหน้านี้ได้มีการติดต่อสั่งซื้อหน้ากากอนามัยผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าบรัสซี่บุษราคำราคากล่องละหกร้อยบาทจำนวนหนึ่งร้อยกล่อง
จากนั้นนัดเลยค่ะวันเวลาสถานที่รับสินค้า
ซึ่งหลังจากที่ส่งมอบสินค้าแล้วก็จ่ายเงินกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
เจ้าหน้าที่แสดงตัวปั๊บเลยนะคะเข้าจับกลุ่มแบบนี้อันนี้ผิดกฎหมายนะคะ
ทีนี้ผู้ต้องหาว่าไงยอมรับสารภาพบอกว่าซื้อหน้ากากมาจากเวียดนาม
พิธีการสุรกากรอย่างถูกต้องนำมาขายราคาสูงไหม
สูงค่ะเกินจริงไหมเกินจริงค่ะแปลว่าผิดกฎหมายนะคะ
นอกจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ยังสามารถจับกลุ่มผู้ขาย
หน้ากากอนามัยเกินราคาได้อีกสองคนผู้ต้องหาคนแรกก็คือนางสาว
พิมเพลสุวรรณพันธ์อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
จับกลุ่มตัวได้ที่หน้าศูนย์อาหารภายในปั๊มน้ำมันปตทเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
เจ้านี้ยึดหน้ากากอนามัยได้หกสิบห้ากล่องรวมทั้ง รวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้น
ส่วนผู้ต้องหาอีกรายก็คือนางสาว รัชดาการจันทกลมอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามจับกุมได้ที่หน้าร้านกาแฟ
ภายในปั๊มน้ำมันปตทอำเภอเมืองมหาสารคาม
เจ้านี้ได้น้อยหน่อยยึดหน้ากากได้สิบสี่กล่องรวมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยชิ้น
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวทั้งหมดนะคะไปดำเนินคดีในข้อหาคือ
ไม่ปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ซึ่งกำหนดราคาขายสินค้าควบคุมหรือห้ามขายหน้ากากอนามัย
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนั่นเองนะคะ